แต่ว่าช่วงนี้พาไปที่อุดรธานีกันก่อนนะฮะอุดรเขาบอกว่าตอนนี้โจรชุมมาก
อืมนะขโมยทั้งรูปหล่อพระและมีการไปดูดน้ำมันเครื่องของรถจักรยานยนต์ออกไปด้วย
แถมมีการฉกชุดชั้นในไปด้วยนะฮะมีกล้องวงจรปิดแน่นอนจับภาพเอาไว้ได้
นี่ไปดูพฤติกรรมพฤติการของหัวขโมยกันหน่อยนะครับอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดอยู่ที่บริเวณหอพัก
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับบันทึกภาพคนร้ายเนี่ยคนนี้ฮะผู้ชาย
อายุสักประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีรูปร่างก็สันทัดสวมเสื้อยืดสีขาว
กางเกงสีดำนะแล้วก็สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบปิดบังใบหน้าเนี่ย
พายกระเป๋ามาด้วยหนึ่งใบนะครับเดินสำรวจตามรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ที่บริเวณหน้าหอพัก
แล้วสิ่งที่เขาทำคืออะไร ใช้สายยางดูดน้ำมันเบนซินออกจากรถ นะฮะ
แล้วก็ยังขโมยเสื้อยกทรงหนึ่งตัวที่อยู่ใต้เบาะรถไปด้วย แล้วคนร้ายก็ขี่รถของตัวเอง
หลบหนีไป เจ้าทุกข์เป็นผู้หญิงนะครับเบื้องต้นตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เพราะว่าเป็นหอพักสองชั้นนะครับผู้เสียหายคือนางสาวสุธิดาภูลื่นลม
เป็นพนักงานเสิร์ฟของร้านแห่งหนึ่งก็บอกว่าก็เลิกงานมาตีสองทุกวันแหละ
นะแล้วเพิ่งจะแวะเติมน้ำมันมาเต็มถังเลยก่อนเกิดเหตุนะ
เมื่อวานเนี่ยนะฮะกำลังจะไปทำงานในช่วงเย็นเดินมาที่รถก็เห็นว่า
ทำไมเบาะรถมันถูกเปิดนะเพราะตอนเข้าห้องไปมันก็ปิดเอาไว้นะครับ
พอไปตรวจสอบดูน้ำมันโอ้โหเหลือนิดเดียวคุณผู้ชม
ที่สำคัญยกทรงก็ยังเอาไปเพิ่งซื้อมายังไม่ได้ใส่เก็บไว้ใต้เบาะ อืม
เอาไปด้วยนะครับ อะเหตุลักษัพอีกหนึ่งคดีไปดูในพื้นที่ของเทศบาลอุดรธานีเหมือนกันนะฮะ
ก็ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ นะพร้อมดูภาพวงจรปิดเป็นคนร้ายอายุสักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีนะครับ
เสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้นสีดำนะฮะปั่นจักรยานไปจอดอยู่ที่หน้าร้าน นะฮะ
ริมถนนประชารักษาจากนั้นคนร้ายก็เดินเข้าไปหยิบรูปหล่อพระพรม
อยู่ในสารพระภูมินี่แหละคุณผู้ชม อยู่ในศาลนะฟังไม่ผิด
เอารูปหล่อของพระพรมในศาลพระภูมิไปอะครับทางด้านของนายสุรสิทธิ์
ไตรเมธาสินนะเป็นผู้เสียหายก็บอกว่าเช่ารูปหล่อพระพรมทองเหลืองมา
เจริญรุ่งเรืองไปก็กราบไหว้ทุกเช้าแบบนี้นะครับ
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานรูปหล่อพระพรมหายไป

ก็ไปเจอคนร้ายมาขโมยถึงสารพระภูมิเลยโอ้โ
เอาไปก็คงเอาไปขายแหละเป็นทองเหลืองนะฮะ
แต่ว่าแหมฉกไปในศาลแบบนี้ก็นะฮะแน่นอนนะครับ
ก็บาปแล้วฮะทั้งขโมยทั้งเรื่องของพระเจ้าก็เอาไปแบบนี้นะครับ
ก็ฝากเตือนนะอุดรธานีเขาบอกว่าโจรชุมนะฮะ
คุณผู้ชมใครอยู่อุดรส่งมาบอกกันหน่อยว่าชุมขนาดไหนนะครับ